ที่เป็นสายความเชื่อดิฉันว่าน่าจะได้ยินกันมาบ้างเรื่องของการสักลายมือเปิดทรัพย์รับโชคครับ
ไปที่จังหวัดสุรินทร์เลยชาวบ้านสายหมู่ที่นี่เขาไปสักลายมือมหาเศรษฐีเสริมดวงชะตาหนุนนำรับโชคลาภ

ใช่ย้ำก่อนว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ ชมนะบางคนเชื่ออะไม่ได้ว่ากันบางคนไม่เชื่อไม่เป็นไรเล่าสู่กันฟังนะคะครับ
กลุ่มชาวบ้านสายมูต่างๆนี่เขาทยอยแวะไปบ้านพักของอาจารย์วันเพ็ญอยู่เย็นนะคะอยู่ในพื้นที่บ้านสำโรงตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
แก้กรรมหนุนนำให้ได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
เพราะว่าเคยมีคนดวงดีถูกรางวัลไปแล้ว
แล้วก็มีชาวบ้านบางคนเนี่ยแอบบอกอาจารย์
มาทั้งดีอาจารย์บอลเพน ขอ อ่า

เดี๋ยวเดี๋ยว

ไม่ต้อง พูด ไม่ต้องพูดเหรอ

เออเอาแล้วแต่ไม่พูดแล้วนะ

สำหรับใครที่มีความเชื่อเกี่ยวกับการสักลายมือมหาเศรษฐีเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าจริงถ้าเกิดคุณทำไปแล้ว

ไปทำบุญตักบาททุกเช้าเป็นเวลาทั้งหมดสามวัน
เพราะเขาเชื่อว่าการสักลายมือแบบนี้มันเป็นเหมือนการบังคับดวงค่ะคุณ
เหมือนเร่งดวงให้มีโชคมีลาบ
ก็เลยต้องมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมในเวรด้วย
อันนี้ที่ฉันเคยได้ยินสำหรับบางคนที่แบบ

หรือมีอะไรวัตถุมงคลกลับมาบูชาหรือไปทำพิธีอะไรต่าง
บางคนเขาจะถือศีลสามวันเลยนะ

มีอันนี้จริงพี่เคยได้ยินมา
แต่มันก็สุดแล้วแต่ความเชื่อ

ก็มีเหมือนกันก็หลากหลายแง่มุมหลากหลายความเชื่อที่แตกต่างกัน
เล่าสู่กันฟังขอให้โชคดีแล้วกันจ้า
ทำแล้วสบายใจมีความสุขทำได้เลยนะคะ